หนึ่งเรื่องที่ฝากเตือนคือเรื่องของรองเท้าส้นสูง
อันนี้ผมฝากเตือนคุณผู้หญิงแล้วก็ใครหลายคนที่ชอบใส่ส้นสูง
ด้วยความจริงใจอย่างแท้จริง
คือถ้ามันสูงเกินไป
เชื่อผมเถอะครับ ยิ่งสูงยิ่งหนาว ลงลงมาหืม
มันจะดูไม่ดีเอามากเลยครับ

ใช่ ส้นรองเท้า คุณว่าหักไหม
โอ้ยจมูกเนี่ยหักหน้าลงบักเข้าไปเนี่ย
ตายตายตายตายเจ็บ นะ แทนนะ ดูดิดิตาย แล้ว เนี่ย
เห็นแล้วมันเจ็บนะ เจ็บ
น่าสงสารจริงอย่างที่ผมบอกแล้วครับ
สาวๆบางทีไม่ต้องสูงมากหรอกครับ
ถ้าสูงมากเกินไปคุณหวัดเสียวไหมล่ะ
ผมเป็นคนที่เห็นแล้วผมรู้สึกหวาดเสียวแทนนะ
เป็นห่วงนะ ใช่ไงเป็นห่วงจริง
เป็นห่วงนะเป็นห่วงสาวต้องคอยพยุงลุกลุกพยุงเดินอีก
เป็นอะไรไปอีกเนอะ
ฝึกการเดินลงบันไดแบบสวย
ไปไปเดินที่อื่นเถอะครับอย่าเดินลงตรงบันไดเลยครับมันอันตราย

นะตกมาแค่ไม่กี่ขั้นคุณลองคิดดูสิถ้าตกมาเยอะนะ
โอ้โห เป็นห่วงเป็นใยกันนะจ๊ะคุณผู้ชมดูแลตัวเองกันด้วยแล้วกันนะคะ